มูไนท์
คุณผู้ชมครับคนเราเนี่ยนะฮะเลือกเกิดไม่ได้นะครับ
บางคนก็เกิดมาพร้อมซึ่งทุกอย่าง
แต่บางคนนะครับก็พบกับความลำบากตั้งแต่เล็กนะครับ

เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับครูใหญ่ผู้ใจดีของเด็กๆนะครับ
ครูผู้มีแต่ให้คนนี้คือครูบุภาชาติหมุนสาครับ

ที่ไม่เก็บค่าเล่าเรียนจากผู้ปกครองเลยแม้แต่บาทเดียว
แถมยังต้องทำห่อหมกขายฮะพี่
เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายต่าง
แล้วก็ค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กอีกด้วย
ใจบุญขนาดนี้เราไปพบกับครูใหญ่คนนี้กันเลยฮะ ครับ

ความหมายของคำว่าครูมีมากมาย
แต่ความหมายที่สะท้อนภาพของคุณครูท่านนี้ได้เป็นอย่างดี
คือคุณครูผู้เป็นดวงประทีปส่อง
ทางในยามที่ลูกศิษย์ของท่าน
ต้องเผชิญหนทางที่มืดมนเพียงลำพัง
คุณครูบุปผาชาติหมุนสา

เปรียบดังประทีปส่องทางแห่งโรงเรียนวิชาวดี
ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ครับ
กับมูไนท์ทำบุญในวันนี้
โรงเรียนนี้ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี

เป็นของคุณตาสมานคุณยายเปรมวดีจำปาสุด
ท่านก็ให้นโยบายว่า
ให้เป็นโรงเรียนที่ไม่ต้องเก็บค่าเล่าเรียน
ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด
ตอนนั้นครูก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เงินเดือนครู
ท่านก็ส่งมาให้ค่าอาหารท่านก็ส่งมาให้
แต่เผอิญท่านเสีย ชีวิตลง
ครูเอาเด็กมาเลี้ยงเยอะแยะ
ไม่มีสตังค์ นะคะ เมื่อก่อนไม่มีสตังค์ก็ ขอน้องมั่ง ครับ
กู้สหกรณ์อะไรเงี้ยนะก็ยังพอหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปได้
พอตอนหลังๆเอ้ยเราทำไม่ถูกก็หันเหมาต้องทำมาหากิน
จะทำยังไง เราก็ต้องมาค้าขาย
ตลอดระยะเวลานับสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ท่านรับเลี้ยงเด็กๆส่งเสียให้เรียน
ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง
เพียงหวังให้ลูกศิษย์ของท่าน ได้มีการศึกษาและมีกินอิ่มท้อง
แม้ต้องทำอาชีพเสริมหลายต่อหลายอย่าง
และสิ่งหนึ่งที่ท่านทำเป็นประจำ
คือการทำห่อหมกไปขายในสถานที่ต่างๆ
เพื่อนำเงินไปจุนเจือเด็กๆให้มีข้าวกลางวันกิน
ครูทำน้ำยาล้างจานขายห่อหมกปลูกเห็ด
เลี้ยงไก่ได้โครงการจากสมเด็จพระเทพได้เลี้ยงไก่
เมื่อก่อนครูก็เลี้ยงกับดินอยู่ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ

ปลูกแก่นตะวันปลูกอะไรครูจะทำมาหากินตลอดอะค่ะ
แล้วสอนให้เด็กทำค่ะ

เด็กเหล่านี้นะคะก็จะเป็นคนติดยา

ไม่มีอาชีพ ไม่มีการทำมาหากิน
ครูตั้งปณิธานไว้ว่าตราบใดที่ครูมีมีชีวิตอยู่
ครูอยากทำให้เขามีจิตสำนึกว่าความเป็นไทย
เราเป็นมาได้ยังไงแล้วก็อยากช่วยสังคมไทย
อยากให้เขาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็รักแผ่นดินไทย
ใครมีหน้าที่อะไร ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด
ครูก็พยายามทำตัวนี้ให้มากที่สุด
เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขพักผ่อนก็หาย
ครูคือผู้ให้ ให้ทุกอย่างค่ะ
โรงเรียนวิชาวดี เป็นโรงเรียนเอกชน
แต่ไม่ได้เก็บค่าเล่าเรียนจากผู้ปกครองเลยแม้แต่บาทเดียวครับ
ด้วยความตั้งใจของผู้ก่อตั้งโรงเรียน
และก็มีคุณครูบุพชาติท่านนี้ครับ เป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์
ท่านอุทิศเวลาส่วนตัวทั้งหมดเพื่อประโยชน์แก่เด็กๆ
โดยมีผู้คนในจังหวัดนครสวรรค์ ช่วยกันสนับสนุนอุดหนุนท่านอยู่เสมอๆครับ
อาจารย์เขาเนี่ยจะเป็นบุคคลที่ว่าเสียสละ
หลายรุ่นละที่เขาอยู่แล้วก็ได้ดิบดีๆไป
ส่งบางคนก็จบจากที่นี่ป หก แต่เขาไม่มีถึงม สาม
เขาก็จะส่งไปเรียนในเมืองแต่ก็ยังมากินนอนอยู่นี่อีก

ชื่นชมในความเสียสละของอาจารย์นะคะ
มีเทศกาลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลาดนัดหรือยังไง
อาจารย์ก็จะนำห่อหมกเนี่ยมาขายเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับเด็ก
ให้เป็นอาหารกลางวันบ้างเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครูเขาก็เป็นคนดีหาทุนให้เด็กเรียนหนังสือ
จะรับเลี้ยงเด็กที่ยากจนนะคะ
ก็ดีอะค่ะ เขาเป็นคนดีอะค่ะ
เด็ก
คุณงามความดีที่ท่านทำในวันนี้ครับ
เป็นความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจที่ท่านตั้งใจอุทิศให้เด็กๆ
เพื่อพวกเขาจะได้เติบโตอย่างแข็งแรง
มีความรู้ มีการศึกษาเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติครับ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ครับ

ติดต่อที่โรงเรียนวิชาวดี
จังหวัดนครสวรรค์ได้โดยตรงครับ

มาร่วมสนับสนุนอยู่นะครับ

ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ

แต่ยังเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มีความรู้

เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ
ที่อยากให้เราพาไปทำบุญไหว้พระที่ไหนนะครับ

วันนี้หมดเวลานะฮะกลับมาพบกับเรา
สองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ทุกคืนวันอังคาร

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

โปรดติดตามตอนต่อไป